โดยเฉพาะใครที่ไปกู้ยืมเงินกยศ.
ทำให้ชาวบ้านที่อำนาจเจริญครอบครัวหนึ่งเกือบซวย
เกือบที่จะโดนยึดทรัพย์ยึดที่ดิน
ซึ่งเป็นที่นาที่เขาใช้ทำมาหากินคนหาเช้ากินข้าม
เพียงเพราะว่าตอนที่เขาไปชำระเงินกู้คืนกรยศ.
ชำระต้นชำระดอกแต่ลืมชำระค่าธรรมเนียมสาร
แล้วก็ค่าทนายความสองส่วนนี้มีความจำเป็นมาก
ดูข่าวนี้แล้วก็ท่านไปติ๊กดูนะคะ
เช็คลิสต์ดูว่าท่านได้จ่ายครบหรือเปล่า
บางคนเข้าใจผิดว่าฉันคืนครบแล้วเงินต้น

ดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายคืนกรยศฉันก็จ่ายแล้ว
บางคนบอกว่าจ่ายแค่นี้จริงไม่ใช่นะคะ
ท่านต้องจ่ายให้ครบนะย้ำกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
มีสองค่าที่ท่านต้องจ่ายเพิ่มเติมด้วย
ก็คือค่าธรรมเนียมศาลแล้วก็ค่าทนายความ
แต่สุดท้ายนะคะมีการไกลเกลี่ย
ไม่โดนยึดทรัพย์ตามคำสั่งสารนะคะ
เป็นเหตุการณ์นายวิจารณ์เยาวบุตรอายุหกสิบหกปี
เป็นชาวบ้านอำเภอพนาจังหวัดอำนาจริงค่ะ
ถูกหมายสารสั่งยึดทรัพย์
ก็คือให้เอาที่ดินไปขายท่อตลาด
หลังจากเขาไปเป็นหนี้กรยศ.
เนี่ยสุดท้ายตัดสินใจเลยค่ะเอาแล้วไม่ไหวนะคะ

เห็นหมายสารแบบนี้ตายแล้ว
พื้นที่นาแผ่นสุดท้ายไว้ทำมาหากิน
มาที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดอำนาจเจริญ
ติดต่อขอรายละเอียดช่องทางการชำระค่าธรรมเนียมทนายความ
หลักร้อยค่ะหกร้อยบาท
ค่าธรรมเนียมสารสองร้อยบาท
และตอนไปถึงนะคะไปพบกับนายสันทัศน์ประสานวัน
เป็นผู้อำนวยการสำนักงานบังคับคดีจังหวัดอำนาจเจริญ
คือเขาทราบมาแบบนี้ทราบว่าทนายฝ่ายโจทย์เนี่ย
ก็เดินทางมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ทีนี้ผู้อำนวยการบังคับคดีก็เลยเอาล่ะพอรู้แบบนี้
เชิญทั้งฝ่ายจำเลยทั้งฝ่ายโจทย์มาคุยกัน
เจรจาตกลงไกล่เกลี่ยกันสุดท้ายจบลงด้วยดีนะคะ
นอกจากสองค่าก็คือค่าธรรมเนียมสาร
แล้วก็ค่าทนายความที่ต้องชดใช้แล้ว
อีกหนึ่งค่าก็คือค่าธรรมเนียมการ
ถอนการยึดทรัพย์ของกรมบังคับคดีอีกกว่า เจ็ดพัน บาท
แต่ว่าคุณวิจารณ์บอกว่าผมไม่มีเงินตั้งเจ็ดพัน

ทีนี้ก็มีการเจรจากลายเกลี่ยกันอีกรอบหนึ่ง

ถอนยึดทรัพย์ให้กับจำเลยใจดีนะ
นายวิจารณ์เนี่ยโอ้โหตอนนั้นเนี่ยนะคะพอรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นอิสระเป็นไทยแล้ว

บอกว่าคือตอนนั้นมันหนักใจ

ก่อนหน้านี้ก็ชำระเงินไปแล้ว

แล้วก็ธนาคารแนะนำทุกอย่างทุกประการ
แต่ทำไมทำไมเรื่องมันไม่จบ
เอาล่ะหลังจากที่ได้รับหมายสารยึดทรัพย์
คุณวิจารณ์บอกว่ารู้ไหมหมายสารเกือบฆ่าชีวิตภรรยาผม
เพราะตอนนั้นภรรยาผมเป็นโรคหัวใจแล้วก็โรคเบาหวาน

เพราะมันมีหมายสารยึดทรัพย์มาเป็นเราเราก็ตกใจนะ
ทีนี้ญาติเองก็ต้องหามส่งโรงพยาบาล
ส่วนตัวเองตอนนั้นโหมือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ
แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจเดินทางมาที่นี่นะคะ
มาเสียแล้วก็คิดว่ามันมันสิแล้วไปนะเพราะว่าทนายนั่นก็บ่แจ้งกองทัพคดีก็บ่แจ้งหยังนะครับ ไปหน้าลบมาเห็นหมายสารติดเฮียนนะ มัน สละหนึ่งปีเลยได้ครับนี่ อืม สละไป ปีหนึ่งแล้วอืมเขาจ่ายไปหนึ่งปีแล้วแต่ว่า เขายังส่งมาอยู่ ครับ ปีปีสองจะมาประกาศยึดโดย กระทันหันนี่นะครับปีสองไม่จังมาประกาศยึดอืม
เตรียมตัวเลยจะนอนบ่หลับครับกินข้าวบ่ได้ได้นอนบ่หลับเลยครับตกใจเมียก็เป็นลมเข้าโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่ามาจ่ายแล้วหนึ่งปีที่ผ่านมาเห็นเห็นหมายสารห้องซึกเนี่ยใจเมีย

ยืนยันว่าวันนั้นทนายก็ไม่ได้บอกว่ามีค่าอะไรเพิ่มเติม
กรมบังคับคดีก็ไม่ได้พูดว่าอะไร
มาเห็นอีกทีหมายสารหน้านาเลยค่ะ
แล้วจะบอกว่าหลายคนที่เป็นหนี้กยศตกม้าตายด้วยสองค่านี่แหละ
ค่าธรรมเนียมสารกับค่าทนายความ
เพราะว่าเวลาที่เขาบังคับคดีเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ชำระสองค่าเนี่ยเท่ากับว่า
แปลว่าที่ผ่านมาทั้งต้นทั้งดอกที่คุณเคยจ่าย

แปลว่าคุณจะต้องโดนยึดทรัพย์นะคะ
อันนี้เป็นไปตามกระบวนการของกระบวนการยุติธรรม
ทีนี้คุณวิจารณ์พูดต่อเล่าให้ฟังต่อบอกว่า
เงินกู้ที่กู้มาจากกรยศก็กู้ให้ลูกเรียนเป็นวงเงินสี่หมื่นบาท
แต่พอเรียนจบชั้นมหกปุ๊บก็ลูกสาวไม่ได้เรียนต่อ
แล้วก็ไม่ได้มีการส่งเงินคืนให้กับกรยศ.
หลังจากนั้นก็มีหมายสารมาเมื่อปี สองพันห้า
ทางครอบครัวตอนนั้นก็มีการไปประณีประนอมแล้ว
ขอจ่ายเงินเดือนเดือนละห้าร้อยบาทให้กับกรยศ.
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จ่ายมาตลอด
แต่คุณวิจารณ์บอกว่าก็ยอมรับนะว่าระยะหลังขาดส่ง
เนื่องจากว่าไม่มีรายได้ลูกสาวเองก็ไม่มีงานทำ
เป็นคนหาเช้ากินค่ำซึ่งได้ชำระเงินจนถึงปี สองพันห้าร้อย
เป็นยอดเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
ทีนี้คุณวิจารณ์เล่าต่อบอกว่าก็กลัวแหละเห็นข่าวว่ามันมีการยึดทรัพย์
ใครที่ไม่ชำระกู้คืนกยศเนี่ยนะคะ จึงตัดสินใจใช้ที่นาที่ตัวเองทำกินเนี่ย
ไปติดต่อกับธกสสาขาพนาเพื่อเอาโฉนดฉบับนี้ ไปจำนอง
เอาเงินออกมาแล้วเอาเงินไปจ่ายให้กับกรยศ.
เงินต้น สี่หมื่น บาทพร้อมกับดอกเบี้ยรวมเบ็ดเสร็จคือ เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าบาท
อันนี้ไม่รวมกับที่ส่งก่อนหน้านี้นะคะ
ล่าสุดหลังจากที่มีการไกลเกลี่ยเรียบร้อยแล้ว
คุณวิจารณ์บอกว่าดีใจมากยิ้มได้แล้วเป็นไทยแล้ว
ยกมือขอบคุณเลยนะคะโดยเฉพาะผู้อำนวยการบังคับคดี
ที่ช่วยเป็นคนกลาง เจรจากลายเกลี่ยให้นะคะ
รวมถึงขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้การช่วยเหลือด้วยค่ะ ค่ะ